ต่อเนื่องในประเด็นนี้เลยนะคะกับขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ
ซึ่งคุณสุภาพคลี่ขจายนะคะจะมาวิเคราะห์ถึงประเด็นหญิงไก่ว่า
ประเด็นนี้สะท้อนอะไรกับสังคมไทยนะคะ
และหลังจากนี้จะมีการปรับปรุงแก้ไขในเรื่องใด
เพื่อไม่ให้เกิดลักษณะแบบนี้ขึ้นอีกนะคะ
ติดตามพร้อมกันจากคุณสุภาพเลยค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่เรื่องของหญิงไก่ก็ยังมาแรงอยู่
เรื่องนี้คงแรงไปสักพัก แล้วสักพักหนึ่งก็เงียบไป
แต่ว่าที่ไม่ควรจะเงียบไปเฉย
เราควรจะหยิบเอาเรื่องของนางไก่หรือหญิงไก่
มาวิเคราะห์กันหน่อยว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
แล้วมันควรจะสะท้อนอะไรให้สังคมไทยได้รับรู้
แล้วเราจะวางแผนป้องกันไม่ให้ปัญหานี้มันเกิดขึ้นยังไง

ประเด็นที่หนึ่ง คนแบบ นางไก่ คงไม่มีแค่นี้หรอกครับ
คงมีอีก เพียงแต่ว่าไม่เป็นข่าวขึ้นมา

ถ้าไม่เป็นข่าวขึ้นมาก็คงทำอะไรแปลกอย่างนี้
กลั่นแกล้งรังแก่คนร่วมกับ นายตำรวจ
ร่วมกับคนใหญ่คนโตทำโน่นทำนี่ไปได้เรื่อย
แต่ว่าเพราะเอิญว่าเรื่องความมันแตกขึ้นมามันถึงเป็นเรื่อง
ถ้าความไม่แตก ก็ยังไม่เป็นเรื่องหรอกครับ
ที่ความแตกขึ้นมาจำได้ไหมครับ
เด็กสาวคนหนึ่งน้องก้อย เคยอยู่บ้านหญิงไก่
ไปสอบเข้าเรียนวิศวะได้
เธอถึงไปหาคุณสงการไงครับ
คดีรักทรัพย์ติดตัวก็เคยอยู่บ้านหญิงไก่
คุณสงการเห็นเรื่องเข้าอ้าว ก็นำเรื่องนี้มาเปิดเผย
แล้วก็นำมาสู่อะไรต่อมิอะไรอีกมากมาย
ความมันแตกขึ้นมาเพราะเรื่องนี้
ถ้าเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่ลุกขึ้นมาต่อสู้
ป่านชะนี้นางไก่ยังจะต้องทำเรื่องเลวร้ายอย่างนี้กับใครต่อใครอีกเท่าไหร่
ไม่รู้ เดาไม่ถูก
ฉะนั้นถือว่าเด็กสาวคนนี้คือคนที่ทำให้ฝีแตก
และทำให้เรื่องนางไก่ได้รับการเปิดเผยขึ้นมา
ต้องชมเธอนะครับ เธอต่อสู้อยู่คนเดียวอยู่พักหนึ่ง
สุดท้ายขึ้นมาก็มาหาทนายความสงการ
ทนายสงการก็ ก็ใจเด็ดนะครับต่อสู้
จนกระทั่งเรื่องนี้ถูกเปิดเผยขึ้นมา
สองทำไมคนอย่างหญิงไก่หรือนางไก่จึงมีความสำคัญขึ้นมาได้
รู้จุดอ่อนสังคมไทยนี่ครับ สังคมไทยเคารพคนมีเงินมีตำแหน่ง
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฐานะไม่ดีเท่าไหร่หรอก
แต่ว่าที่โด่งดังขึ้นมาได้ไปไหนแจกเงินครับ
แจกเงิน ทำบุญเยอะแจกเงินเยอะ คนก็ตื่นเต้น
แอบอ้างเป็นคุณหญิงคนก็พี่นอบพี่เทาคลานเข่าเข้าไปหา
รู้จุดอ่อนสังคมไทยนี่ครับ สังคมไทยเคารพคนมีเงินมีตำแหน่ง
ขอให้มีเงินขอให้มีตำแหน่งเป็นใครมาจากไหนไม่รู้ไม่ต้องดูประวัติ
โอ้แต่คนนี้มีความสำคัญมีเงินมีตำแหน่งเคารพนบนอบเอาไว้ก่อน
นี่สังคมไทยเป็นอย่างนี้
องค์ประกอบที่ทำให้คนมีความสำคัญ คนอย่างนางไก่มีความสำคัญขึ้นมา อยู่ดีๆมีเงินมีตำแหน่งมีเงินทำไม่ได้หรอกครับ
ต้องมีองค์ประกอบด้วย องค์ประกอบก็คือ คนของรัฐ เจ้าหน้าที่นี่แหละครับ ที่ไปพินอบพิเทาทำให้คนเชื่อว่านางไก่มีความสำคัญจริง
ก็ในข่าวที่ว่าไปบ้านเศรษฐินีคนหนึ่งเนี่ยมีรถตำรวจท่องเที่ยวนำหน้าครับ ขับรถไปมีรถตำรวจนำหน้าเอาใครจะไม่เชื่อล่ะครับ มีรถนำหน้า มีรถนำมีรถตามมีข้าราชการคอยนอบน้อมค้อมคูโค้งคำนับ
เอ๊ะ ใครจะไม่เชื่อล่ะครับ ไปงานไหนประธานใหญ่ๆนั่งโซฟาอยู่ข้างหน้า คุณหญิงไก่ลงจากรถประธานก็ไปตามมานั่งโซฟาอยู่ข้างหน้า เอาแล้วใครจะไม่เชื่อล่ะครับ นี่ ความวิปริตของสังคมไทยก็อยู่ตรงนี้ ไม่รู้เป็นใครมาจากไหนเห็นเขาคนเคารพนอบนอบฉันก็เคารพนอบนอบด้วยเห็นมีรถนำมาฉันก็เชื่อว่าเป็นคนสำคัญ นางไก่รู้จุด
ของสังคมไทย แล้วเอาคนใหญ่คนโตเหล่านี้มาเป็นองค์ประกอบในการเกื้อหนุนให้เป็นคนสำคัญขึ้นมา
ในข่าวก่อนหน้านี้จำได้ไหมล่ะครับว่า มีนักการเมืองระดับสอสอ
มีทหารมีตำรวจระดับนายพล แบ็กอัพ มันจึงเกิดเรื่องขึ้นมาไง
จึงเกิดเรื่องขึ้นมาว่าเมื่อเธอไปแจ้งความเอาผิด
ว่าลักขโมยทรัพย์ตั้งแปดเก้าหน ไม่สงสัยกัน
บ้างเลยเหรอ ปกติคนเนี่ยเจอก็หนสองหนก็เข็ดแล้ว ต้องเอาทรัพย์
สินไปเก็บไว้ในที่ที่มันมิดชิดแล้วอะไรนี่แปดหนเก้าหน
ก็ยังทำคดียังไปรับแจ้งความแล้วยังเอาคนที่ถูกกล่าวหา

แล้วคนที่เข้าไปทีหลังเขาก็กลัวสิครับ
ก็เมื่อกี้ที่ข่าวที่ว่าพี่ชายของคนขับรถเนี่ย
ข่มขู่เขาเขาก็กลัวเพราะเห็นตัวอย่างมาแล้วว่า
ใครไม่ทำตามที่เธอว่า เธอจับยัดคุกหมด

จะรู้เห็นเป็นใจหรือยังไงก็ไม่รู้
ก็น่าจะมีสองส่วนส่วนหนึ่ง ร่วมรู้เห็นเป็นใจ
โอ้หญิงไก่คนสำคัญ นายพลฝากมาเจ้านายฝากมา
ช่วยดูให้หน่อยตะพึดตะพือจับเข้าคุกเอาไว้ก่อน
สอง พวกที่ไม่รู้อิโนอิเน่ ไม่รู้หรอกครับ
ไม่ได้ไปร่วมขบวนการกับเขาแต่โอ้หญิงไก่เป็นคนสำคัญ
ฉะนั้นต้องช่วยหญิงไก่ก่อน คนที่ลำบากเป็นลูกจ้าง
จะไปติดคุกติดตารางไม่สนใจ ช่วยคนมีเงินเอาไว้ก่อน
ช่วยคนมีตำแหน่งเอาไว้ก่อน เรื่องนี้จึงนำมาสู่หัวข่าว
วันนี้ไงครับ ว่าผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
จะตั้งกรรมการสอบ สน ตำรวจสนประชาชื่น
นี่พาร้องปอปอก็คือกองปราบ
คดีพนักงานสอบสวนเอี่ยวหญิงไก่ ชี้เป็นเครือข่าย
นี่มีอีกหลายฉบับนี่ของไทยรัฐ
ฉบับอื่นก็มีวันนี้เล่นกันเกือบทุกฉบับ
ยื่นข้อมูลให้กองปราบฟันหญิงไก่บานแฉทหาร
ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ไม่แบ็คคนอย่างนางไก่จะมีปัญญาไปเที่ยวทำอย่างนี้เหรอครับ
ฉะนั้นเรื่องนี้ถูกแล้ว ที่ต้องจัดการกับข้าราชการที่เกี่ยวข้องด้วย
ต้องจัดการกับตำรวจด้วย
ขอโทษเถอะ อย่าไปเอาแค่สนประชาชื่นเลยครับ
มันควรจะเป็นเรื่องของตำรวจทั้งกรมทั้งสำนักงานตำรวจ
อยากให้ผบตร พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาหยิบเอาเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นประเด็น
แล้วสั่งการไปทุกโรงพักว่าให้ดูคดีนี้เป็นตัวอย่าง
ทำยังไงถึงจะให้ความยุติธรรมทำยังไงที่ลักษณะคนอย่างนางไก่ ไม่อยู่เหนือความยุติธรรม
ที่ผ่านมาสังคมไทยมีปัญหาอย่างนี้จริงๆเรื่องความยุติธรรม
คนไม่ใช่อยู่ต่างจังหวัดไม่รู้หรอกครับผมเนี่ยคนบ้านนอก
คนบ้านนอกคนต่างจังหวัดรู้เลย ว่าถ้าคนมีเงินมีตำแหน่งไปเป็นความกับคนลำบากยากจน
ตำรวจจะเข้าข้างใคร ไม่ต้องทายเลยครับ ไม่ต้องทาย
ตำรวจเข้าข้างคนมีเงินมีตำแหน่ง
ก็ทุกวันนี้ คนที่อยู่ในคุกเยอะนะครับที่ไม่ได้ทำอะไรผิด
ในขณะคนที่ลอยนวลอยู่ข้างนอกเยอะนะครับที่เป็นคนทำผิด
ก็เพราะกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้นมันบูดเบี้ยวไง
ชั้นตำรวจนี่แหละกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้น
ทำสำนวนเข้าข้างฝ่ายโน้นผูกมัดฝ่ายนี้ ส่งไปอายการ
อายการอยู่กลางทางจะทำยังไง สั่งไม่ฟ้องก็มี
แต่ส่วนใหญ่สั่งฟ้องต่างตำรวจเพราะมันบูดเบี้ยวมาตั้งแต่ต้นน้ำ
พอไปถึงศาล ศาลท่านก็พิจารณา จากคำร้อง จากสำนวน เขียนกันมายังไงล่ะครับ
ก็มีส่วนที่สารยกฟ้องก็ตั้งเยอะก็เป็นบุญ ก็ถือว่าโชคดีไป
แต่ถ้ากระบวนการยุติธรรมมันบูดเบี้ยว จากตำรวจมาตั้งแต่เบื้องต้น รอดยากครับ
ผมถึงบอกว่าถึงเวลาแล้วไง
เรื่องหยิบเอาเรื่องนางไก่หรือหญิงไก่มาเป็นอุทาหรณ์
แล้วปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ที่สปทกำลังทำอยู่เอาที่ตำรวจก่อน
ถ้าแก้ปัญหาตำรวจตรงนี้ไม่ได้
อย่าไปหวังว่าจะปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมอย่างอื่นได้

ผ่านมาเนี่ยใครอยู่ต่างจังหวัดแฟนรายการนี้ใครอยู่ต่างจังหวัด
ถามซิว่าที่ผมพูดนี่จริงไหมล่ะ
คนไม่เคยขึ้นโรงพักไม่รู้หรอกครับ
คนไม่เคยถูกกลั่นแกล้งไม่รู้หรอกครับ

แต่คนที่เป็นความเขารู้เลยว่า ถ้าเป็นความกับคนที่มีสถานะทางการเงิน มากกว่า
มีเงินมีตำแหน่งมากกว่ามียศถาบรรดาศักดิ์มากกว่า

แล้วเราจะปล่อยให้สังคมไทยอยู่อย่างนี้เหรอครับ
ผมถึงบอกว่าสังคมไทยควรจะได้อะไร

ไม่เป็นแบ็คให้กับคนประเภทนี้

ไม่ใช่นายฝากมายังไงก็ไปพินอบพิเทา
เขาเอาไปโชว์ให้คนเห็น
พอคนเห็นเขาก็ไปหลอกคนได้

จับลูกใครหลานใครก็ไม่รู้ยัดเข้าคุก
นี่ยังไม่นับถึงคดีที่พันไปกับการค้ามนุษย์
นี่ยังไม่นับถึงเศรษฐินีที่ตายไปแล้ว

มันกล้าทำได้ขนาดนี้เชียวเหรอครับ

นี่แหละที่สังคมไทยอยากเห็น
ไม่ใช่เรื่องนางไก่เงียบไปเฉย

เริ่มจากสนประชาชื่นก่อน
เริ่มจากสนประชาชื่นก่อน

ต้องมีการปฏิรูปตำรวจขนาดใหญ่
เรื่องแบบนี้จะต้องไม่เกิดขึ้นอีก
ถ้าตำรวจยึดมั่นในความยุติธรรมครับ

ยึดมั่นในความยุติธรรมทำหน้าที่ผดุงความยุติธรรมให้กับประชาชนอย่างเท่าเทียม
ผมว่าคุณกอล์ฟคุณดาวเนี่ยเรามาจากต่างจังหวัด